ถ้าช่างประจำคอนโดทำกับลูกบ้านสาววัยสิบแปดแบบนี้
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมฮะมันมีกล้องวงจรปิดที่เปิดเผยออกมานะครับ
ว่าสาววัยสิบแปดซึ่งเป็นลูกบ้านของคอนโดนี้นะฮะโอ้โห

ปรากฏว่าถูกช่างคนนี้นะลวนลาม
นี่เหมือนจะต่อยเหมือนจะอะไรต่างนานาเหล่านี้นะฮะ
แล้วทีนี้ก็ตามช่างมาช่วยเปิดให้
และทีนี้พอเปิดให้แล้วสาวคนนี้จะขึ้นห้อง
ปรากฏว่าช่างคนนี้โอ้โหเดินตามขึ้นลิฟต์
เมื่อกี้เหมือนทำท่าจะชกนะฮะแล้วก็เดินตามต่อเนื่อง
แล้วดูคุณดูจังหวะนี้นะช่างก็ยึกยักยึกยักอะไรแบบนี้
สักพักไปเห็นที่หน้าห้องนะฮะคลิปวงจรปิดตัดภาพไปที่หน้าห้อง
เห็นประมาณว่าช่างคนนี้ผลักดันเมื่อกี้จับก้นใช่ไหม

และหลังจากนั้นก็เป็นการก่อเหตุอนาจารย์ ค่ะ
พี่สาวของฝ่ายหญิงพี่สาวของหญิงวัยสิบแปดปี
พาน้องสาวเข้าแจ้งความ บอกว่าถูกช่างประจำคอนโด ลวนลาม ค่ะ
ข่มขืนไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นคดีกลายเป็นประเด็นใหญ่แล้วครับ
นี่เขาบอกว่ายังดีนะที่มีเพื่อนของน้องผู้หญิงเนี่ย

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นน้องผู้ชายวิ่งมาช่วยได้ทัน
อันนี้คือเรื่องราวจากฝั่งของ เด็กหญิงเด็กสาววัยสิบแปดปี
กับพี่สาวที่ไปแจ้งความบอกว่าถูกช่างประจำคอนโด
กระทำการอนาจารย์ผลักดันเข้าไปในห้องแล้วก็ข่มขืนครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเรานัดกับทางช่างประจำคอนโด
คนนี้ชื่อนายเฟียส ได้คุยกับเขาด้วยนะ
ได้คุยกับนายเฟียสเลยนายเฟียสเนี่ยมาพร้อมกับเมียของเขา
เมียซึ่งมีลูกด้วยกัน นี่นายเฟสคือคนนี้ อ๋อ ค่ะ
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังผู้สื่อข่าวของเราใส่ชุดสีชมพูเนี่ยนะ
บอกว่าจริงแล้ว ผู้หญิงวัยสิบแปดเคยรู้จักกันมาก่อน
มีอะไรกันอยู่แล้ว มีอะไรกันอยู่แล้วคุณ ฮะ

ใช่ฮะแล้วก็ตอนขึ้นลิฟต์เนี่ยแค่หยอกกันแย่กัน
ไอ้ท่าที่เหมือนจะชกหน้าน่ะเหรอคือการหยอกกันคือการแหย่กันใช่ไหม
หอกกันแย่กันขอดูกราฟิกที่เราทำขึ้นให้หน่อย

เออนะฮะคือตอนขึ้นลิฟต์เอาเป็นช็อตตอนที่ขึ้นลิฟต์
บอกว่าหยอกแล้วก็แย่ไอ้จังหวะนี้จังหวะนี้เออเพราะรู้จักกัน

พอเดินไปที่หน้าห้อง บอกว่าไม่ได้ลากเข้าห้อง
จังหวะที่เหมือนกับแบบโอบเอวแล้วก็ดึงเข้าห้องอะนะ

เออไม่ได้เป็นการลากก็เข้าห้องตามปกติ

หลังจากนั้นตัวฝ่ายหญิงคือนางสาวน้ำที่อยู่ในห้องเนี่ย
บอกว่าเธอแฟนฉันกำลังมาแฟนผู้ชายกำลังมา

แล้วก็เป็นจังหวะที่ช่างประจำคอนโดคนนี้คือนายเฟส

แล้วก็เดินสวนกับแฟนของนางสาวน้ำ
คือก็ถามแหละว่ามาทำอะไรข้างบน
บอกว่าไงเฟียสบอกว่าก็ขึ้นมาปกติ

นี่ สวนกันแล้วก็แฟนของนางสาวน้ำก็ถามมาทำอะไรข้างบน

เออนี่เป็นเหตุการณ์ที่ฝั่งเฟียสเล่าให้ฟัง
ทั้งหมดทั้งมวลเฟียสพูดอะไรจากปากบ้าง
คุณผู้ชมไปฟังเสียงเฟียสเองแล้วกันนะฮะ
จริงแล้วผมก็สารภาพว่าผมเคยมีอะไรกับน้องเขา

รอบนี้พอมันมีคดีความผมก็เลยมาสารภาพกับแฟนอีกทีนึง
ว่าวันนั้นก็หวังว่าจะทำจริงๆ

คือเขาบอกว่าแฟนเขามาผมก็เลยต้องลง
พอแฟนเข้ามาก็จังหวะออกมาก่อนแล้วก็เจอกัน

ขึ้นไปหาที่ห้องตามปกติเพราะไปหลายครั้ง

เพราะตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าว
ใช่คือเมียก็พยักหน้าเพราะว่าเมียรู้ทั้งหมดทุกอย่างแล้วนะ
คบหากันเมื่อสองสามเดือนเพราะว่ามีข้อความทางแชททางไลน์

เออนะฮะรู้กันอยู่แล้วคุณ

เธอก็เอาหลักฐานแชทตรงนี้มาโชว์ให้กับนักข่าวดู
เคยคุยกับฝ่ายผู้หญิงวัยสิบแปดคนนั้นแล้วนะ
เออนะฮะสุดท้ายนะนักข่าวบอกว่าโอ้โห
เมียแท้ตัวเองยังไงฮะเอาไปฟังฮะ แฟนทำแบบนี้บ่อยๆเสียใจไหม เสียใจ แต่หนูรักหนูก็เลย ยอมที่จะให้อภัยรอว่าเขาจะปรับตัวเพื่อหนูเพื่อลูก

กับสพบางบัวทองตามหมายเรียกนะ
ยอมรับว่าเคยมีอะไรกับสาวอายุสิบแปด

เพราะว่าสาวสิบแปดไม่ได้บอกตำรวจว่าเคยมีอะไรกับเฟียสมา ก่อน โอ้ โห
ใจเมียของเฟียสเข้มแข็งมากนะ
ของเฟียสก็เอาแชทระหว่างสาวสิบแปดกับเฟียส
กับเมียกับตัวเธอเองให้ตำรวจเป็นหลักฐานไว้ด้วย

เอาทะเบียนสมรสระหว่างเฟียสกับเธอ

คือทางฝั่งนี้เขาก็โต้กลับเหมือนกัน
ส่วนแม่ของเฟียสเองก็ยืนยันว่าลูกเป็นคนดี
ทั้งหมดทั้งมวลต้องรอตำรวจในการทำคดีนี้ ว่ามันจะจบอย่างไรนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ เออกลายเป็นเรื่องยาวเลยเหมือนกันนะคะ โอ้โหแต่คนที่เจ็บที่สุดเนี่ยผมว่าเมีย เฟียสเนี่ย เมีย เฟียส